เอาล่ะคุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องแปลกแต่จริงกันนี้กันหน่อยนะฮะ
นี่แตนทำรังแล้วไปทำรังไหน

แต่ที่เห็นอยู่หลังผมนี่คือรูปปั้นพญานาค

นี่ครับคุณผู้ชมฮะค่อยส่องเข้าไปในปากพญานาค
คุณผู้ชมเห็นไหมแตนไปทำรังอยู่ในนั้น
ถ้าจะทำรังอยู่ใต้จัวใต้หลังคาใต้ต้นไม้
ก็ไม่แปลกนักแต่ทีนี้พอมาทำรังอยู่ใต้ปากพญานาคเนี่ยฮะโห ชาวบ้าน เห็นชาวบ้านมาทำอะไรฮะ เออแปลกจริง
ก็ต้องมากราบไหว้สิครับนี่ฮะรังแตนประหลาดนะฮะ
ถูกพบอยู่บนเพดานปากของรูปปั้นพญานาค
ด้านหน้าพระอุโบสถวัดป่าห้วยบงตำบลแม่ปืม
ที่อำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะครับ
ชาวบ้านชาวช่องเห็นแบบนี้แล้วก็โอ้โหแตกตื่นฮะ
อยากจะมาดูมากราบไหว้ชาวบ้านบอกว่าฝูงแตนที่มาทำรังตรงนี้
คือเขาไม่เคยทำร้ายชาวบ้านด้วยนะ
เขาไม่ต่อยไม่อะไรเลยนะหรือใครพยายามเข้าไปใกล้นะฮะ
ก็เขาไม่ทำอะไรเหมือนกันก็เลยเชื่อว่าเนี่ย
น่าจะมาขออาศัยปากพญานาคอยู่เพื่อจะปกปักรักษาแล้วก็คุ้มครองนะครับ
พร้อมทั้งเชื่อด้วยว่าหากใครได้เห็นรังแตนนี้ก็น่าจะมีโชคมีลาบนะจ๊ะ
นี่ต้องชี้ส่องกันไปคุณตอน ที่ชาวบ้านไปดูนะ ค่ะ
ชาวบ้านบอกโอ้ยอยากจะซูมเข้าไปดูใกล้เอามือถือถ่ายเข้าไปดูใกล้
นี่เราก็เลยถ่ายให้ดูเลยคุณบางคนนะเห็นเหมือนเป็นตัวเลข
คุณขวัญเห็นเลขอะไรบ้างฮะ ดิฉันนี่อย่าถามเลยค่ะ ไม่รู้
คุณตาไม่ได้ดีที่จะมองเห็นตัวเลขเหรอ
แต่ชาวบ้านบอกว่าถ้าส่องดูดีนะจะเป็นเลขสอง สองตัว
เลขสองนะเลขสองตัวแล้วก็สามตัว
ส่วนเลขที่เห็นเนี่ยก็อาจจะมีทั้ง สอง หก หก สาม หนึ่ง สอง หก หนึ่ง สาม หก
อะไรก็ว่ากันไปชาวบ้านบอกว่าแล้วแต่ใครจะมองเห็นตัวเลขที่แตกต่างกันออกไปนะครับ
สุดแท้แต่บุญวาสนาและพญามนคราชหรือว่าพญาแตนเนี่ย
ท่านจะให้โชคให้ลาบนะครับนำไปเสี่ยงโชคก็เอาแต่พอประมาณนะครับคุณผู้ชมครับ